การฆ่าตัวตายเพราะคนทำให้ตายเนี่ย
ผมยังมองว่าคนที่น้องชมพู่ต้องรู้จัก
คนต้องน้องชมพู่ใกล้ชิด

ขอให้เรารู้ว่าใครเป็นคนร้าย

เราไม่รู้เราไม่รู้เป็นคนร้าย

ถ้ามาพูดกันก็ถือว่ามันนาน

ถามว่ามันยากไหมคดีนี้

หนึ่ง ขณะเกิดเหตุเนี่ย

ของน้องชมพู่อาจจะตกอยู่

เอาอันแรกก่อน ขณะนี้

ใครเป็นคนอุ้มน้องชมพู่ไป

กี่พวก พวกแรกเนี่ย

เป็นคนใกล้ชิดที่สามารถจะ

ก็กลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่ง

เคยสนิทเคยชมพู่เคยเห็น

ขณะนี้เนี่ยเราก็เลยไม่รู้ว่า
กลุ่มสี่กลุ่มเนี่ยเกี่ยวข้องอย่างไร

ถรรพ์แล้วแต่นี้เราก็ต้องหันมาดูที่ ตัวศพของชมพู่ ว่ามีหลักนิติวิทยาศาสตร์หรือไม่
ขณะนี้แพทย์เอง ก็ยังไม่ได้ลงความเห็นเลยว่าสาเหตุการตายเพราะอะไร
แล้วก็ไม่มีบอกเลยว่า พบ ร่องรอยการข่มขืนหรือไม่
พบสารคัดหลั่งหรือไม่นะครับ คราบอสุจิหรือไม่
หรือร่องรอยอะไรต่างที่ศพ หรือไม่
คือนิติวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้บอก
อาจจะบอกว่าที่ใกล้ๆบริเวณมีรอยมีเลยบาดแผล
ก็ได้แค่นั้น ก็มีหลักฐานแค่นั้น
หรือไปหากลุ่มคนอะไรเพื่อเอานิ เอาเก็บที่จากศพมาเปรียบเทียบกับคนที่เราผู้ต้องสงสัย
ใช่ไหมดังนั้นตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าตำรวจเนี่ยเขาเก็บเป็นยังไง
แต่ผมเชื่อว่าตำรวจก็ต้องเก็บแล้ว จะเก็บคนแถวนั้นคนผู้ต้องสงสัยญาติ
ต้องเก็บไปหมดแล้วผมว่าเก็บเป็นร้อยร้อยคน
เพื่อเอามาเปรียบเทียบแต่เรายังไม่รู้ผล
ดังนั้นผมเลยถึงพูดให้ว่าความยากมันอยู่ตรงนี้
ตอนนี้ญาติยังไม่รู้คนร้ายเนี่ยญาติยังไม่รู้คนร้ายไม่ใช่ญาติเขาจับ
นี่ไม่อยากหัวเราะนี่คือความยากถามว่ายากไม่ยาก
ใช่ แล้วก็เป็นพื้นที่ป่าเขาอะไรเงี้ย ก็เมื่อกี้บอกแล้วไงว่าเราไม่มีหลักฐานว่า
จะเห็นใครเป็นคนร้ายไอ้คำว่ามีหลักฐานเห็นใครเป็น
ก็คือไม่หนักไม่มีใครเห็นไม่มีกล้องวงจร
ปิด อะไรต่างๆนี่คือความหมายตัวนี้
ตัวเนี้ยมันถึงทำให้ยากขึ้น นะครับนี่คือหลักการ อืมทีนี้คือตำรวจเนี่ยดำเนินการมาถึง คนใกล้ชิดละ เริ่มที่จะให้ครอบครัวเนี่ย เข้ามาสอบปากคำเพิ่มแล้ว คือพี่เองเนี่ยคิดว่าคือจะต้องสอบไปในทิศทางไหนยังไงบ้าง อืม อืม อืม อืมคือ
ทุกคนที่ต้องสงสัยมา
ประเด็นนี่ไงว่า คนใกล้ชิดไงที่น้องชมพู่ถึงไม่ร้องไงใช่ไหมเขาก็ต้องเอาเรียกมา มาสอบให้หมด
แม้จะเก็บ ดี เอ็น เอ เขาก็ต้องทำ
และเราอย่าไปทิ้งประเด็นนะว่าบางทีคนร้ายเนี่ย
อาจจะเอา ไปเรื่องไปทำไม่ดีไม่ร้าย

มันอาจจะเป็นคนเอาไปเพื่อ

อย่าไปตัดประเด็นเพราะตอนนี้เรายังไม่รู้อะไรเนี่ย
เมื่อเรายังไม่รู้อะไรอย่าไปตัดประเด็น

แต่สิ่งที่มันคือทำให้ยากขึ้นก็หนึ่ง
ผมไม่รู้เลยวันเกิดเหตุเนี่ย

เก็บหลักฐานได้มากน้อยขนาดไหน
ดังนั้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ย
พอเก็บหลักฐานไม่ละเอียดไม่ไม่อะไรนะ

การจะสืบหาตัวคนร้ายเนี่ยมันก็ทำให้ยากขึ้น
แล้วพอหลังจากนั้นเราไปตรวจเจอดี
ไปเจอตัวหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ย
มันทำให้เราแตกประเด็นในการสืบสวนก็มากขึ้นอีก

แต่ตอนเนี้ยสมมติเราไปตรวจใหม่ไปเจออีก

เนี่ยมันทำให้เรายากขึ้นอีกนะ
จริงๆไปตรวจที่เกิดเหตุวันนั้นเราต้องการหาที่

เฮ้ยไปตรวจใหม่ก็ไปตีวงกว้างขึ้น

ก็ทำให้เราสงสัยไอ้ก้นบุหรี่นี่ไม่สงสัย
เราทำทำให้เราสงสัยก็ตรวจ

ใช่ไหม อ้าว
วันหนังมีวันหนึ่งไปตรวจเจอชุดทหารลายพราง

น้องก็ต้องตั้งประเด็นใหม่อีก

ที่ไม่ละเอียดอ่อนเนี่ยมันทำเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้
ได้ไหม ไปไม่ได้แน่นอน ใช่ไหม สองเมื่อไปไม่
ดูซิว่าใครจะเป็นคนร้ายไปอุ้ม
ถ้าเป็นคน ต่างพื้นที่ต่างอะไรมาถ้าจะเข้ามาเนี่ย
บ้านน้องชมพู่เป็นเส้นทางที่ถนนวิ่งผ่านกันเยอะแยะไหม
ก็ต้องไปตีอีกถ้าเป็นผ่านกันเยอะแยะเนี่ย
มันก็ยากขึ้นแต่ถ้าไม่มีใครผ่านเนี่ย
มันก็ต้องอยู่ในกลุ่มแถวนั้นแหละ

สมมติถ้าเราตีประเด็นอะคนไม่คนงานต่างจังหวัดไม่มี
คนต่างจังหวัดต่างพื้นที่ไม่มีเนี่ย

คนไข้เขามาตรงนั้นก็ รู้ว่าเป็นใคร

เพราะหนึ่งเนี่ยเราผิดพลาดตั้งแต่แรก
มันทำให้คนร้ายที่อาจจะก่อเหตุเนี่ยเขา

หรือ อี สอง โอ
ร้ายก็เฉย ใช่ป่ะ อืม บวกกับบวกกับตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกพบเส้นผมแล้วทำให้ชาวบ้านก็กลัวกระบี่
เพราะว่าคุณก็จริงๆคุณก็ไม่น่าคุณ
แต่ที่เข้าไปก็เพราะว่าไม่มีการเตรียมพร้อมไม่มีการสั่งการอะไรที่ว่าอย่าให้เข้าไปยุ่ง
ตอนนี้ถ้าไปมาแล้ว ก็กลัวก็กลัวไปเพราะคนที่ไป
แต่คนที่มาใหม่ก็ต้องดีสิที่กลัวไม่ให้เขาไปอะ
มันทำให้ไม่ให้ไปทำลายอะไรมากขึ้น อย่างเงี้ย
นั้นเราก็สามารถจะเข้าไปเก็บหลักฐานหาหลักฐานละเอียดได้อีกเพื่อมันจะเป็นประโยชน์
และต้องไปดูนิติเวชให้ดีว่า
ให้เช็คตัว จริงๆเลย ว่ามันมีอะไรบ้าง อะไรกันแน่

ออก สี ออกทองทอง
ว่าเฮ้ยในช่วงนั้นไอ้วัยรุ่นที่ไหนใครย้อมผมมั่งถึงจะ
ตัวอย่างนะ หรือไปเจอผลเพชรตกตรงนั้น

ถ้าจะดึงเข้ามาก็ต้องเป็นแบบนี้ จะดึงอย่างอื่นไม่

คือถ้าตรงๆเนี่ยพอเราไม่เห็นเราตอบตรงไม่ได้แต่ผมเชื่อว่า
ถ้า การฆ่าตัวตายเพราะคนทำให้ตาย
ผมยังมองว่าคนที่น้องชมพู่ต้อง
รู้จักคนต้องน้อยกว่าผู้ใกล้ชิด
เพราะฉะนั้นน้องชมพู่ไม่ไปแน่นอน เพราะเพราะว่าอีตอนจะเดินเข้าไปเนี่ย ถ้าเป็นคนแปลกหน้าเนี่ยคนต้องเห็น ใช่ป่ะ มันต้องคนที่ใกล้ชิดคนที่เดินชินกิจ อืมแล้วเด็ก
เดินใครก็เอ๊ะเนี่ยก็เดินปกติผมก็เดินปกติ ผมยังมองว่าผมยังมองว่า
คนในชุมชนนะ ผมไม่รู้ว่าบ้านชมพู่เนี่ยห่างไกลจากบ้านชุมชน

จนชินหน้ากันก็ไม่แต่งตัว
แต่เจเอาละใครตกกำหนัดจริงๆก็ต้องขับรถผ่านไม่เกิดกำหนัดก็
อะไรหรือมีจิตที่มีจิตวิปริตที่ชอบเด็ก
ไปแล้วมั้ง มันก็อาจจะเป็นไปได้แต่มันน้อยมาก

ที่ ทีนี้กลับมาถึงไอ้เรื่องทางไสยศาสตร์แล้วกันที่ตอนนี้เข้ามาวุ่นวายมากเลย ไสยศาสตร์คือไสย

เพราะมันเป็นไปไม่ได้เป็นความเชื่อ
เพราะถือว่าฟังไปแล้วก็ล้มเหลวมันไม่เป็นความจริง
มันเป็นความเชื่อทำให้จิตใจทำให้คลายอะไรไปทั้งนั้นแหละ
ผมพูดตรงๆตอนสมัยศูนย์การสืบสวนนะผมไม่เคยฟังพวกนี้
ไม่มีประโยชน์ ผมถามถ้าคุณคุณตาเห็นจริงอะไรจริงเนี่ยคุณ คุณได้มากกว่าที่จะมา มองเรื่องนี้
เหมือนสมัยก่อนมีคนบอกว่า แตะของ แตะตัวแล้ว หลับเคลิ้มเอาของไปอะ
ผมเวลาผมไปสอบจริงผมไม่เคยเชื่อแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
มันเป็นไปไม่ได้มันเกิดจากความโลภ
แต่เวลาเวลาเสียของไปแล้วก็ไม่กล้าพูดความจริงอายก็ต้องมาพูด
คือคือมันเหมือนแบบเปิดช่องทางให้เขาเข้ามาวุ่นวายในการ ใช่คือ
จริงๆแล้วเนี่ย คือเขาพูดก็พูดไปแต่ตำรวจต้องไม่ควรจะเอาเข้ามาอยู่ในพื้นที่ในเขตเหตุ
ถ้าเกิดคุณไปทำลายนะ จริงๆอะตั้งแต่วันแรกเนี่ย
ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาจะกั้นเชือกเลย
เป็นปีก็ยังกั้นเลยไม่ให้เข้าเพราะเขาสามารถจะเก็บไปหาหาหลักฐานได้เรื่อย
ต่างประเทศเห็นไหมเวลาตึกตรงข้ามเนี่ยเขาปิดเป็นปีนะเอา เส้น line police line เนี่ยปิดไว้เนี่ยเป็นปีเลยห้ามเข้า
ต้องปิดไม่ให้เข้าเพราะเราสามารถจะไปหาหลักฐานได้เมื่อไม่มีคนเข้าเนี่ย
เราสามารถจะไปพบหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ยมันยังน่าเชื่อถือ
แต่ตอนเนี้ยคนเข้าไปเหยียบเราไปเจอหลักฐานหลักฐานตัวเนี้ยมันจะน่าเชื่อถือไหมอะ
มันจะน่าเชื่อถือไหมมันก็ไม่น่าเชื่อถือ
อืมเพราะว่าเอ่อส่วนตรงเนี้ยคือถ้าถ้าหามาได้พอ ไปถึงชั้นศาลขึ้นจริงๆก็ ศาลไม่ฟังด้วย อืมอ่า เขาก็ต้องพูดดีว่าว่า คุณปล่อย
ผมก็ไปวันนั้นไปช่วยเขาดูถูกค้นไปช่วยอะไร
ศาลก็ไม่เชื่อว่าหลักฐานตัวนี้มันได้มาจากคนร้าย
ด้วย ก็ต้องไปเชื่อมโยงหลายอย่างถึงจะมาตรงจุดนี้
อย่างที่ไปเจอหลักฐานเนี่ยเขาก็ต้องมาสอบ
มันก็ต้องสอบคุณ สอบคุณแล้วมาวิเคราะห์เป็นไปได้ไหม
ใช่ไหมเขาบอกถ้าน่าเป็นไปได้

ไปหักล้างเกิดขึ้น เพื่อให้ศาลเชื่อเขาก็ต้องมีหลักฐานอื่นประกอบไม่ใช่ ตัดกระตูแต่
ค่นั้นเอง อืม อะสุดท้ายนี้ คิดว่าคดีนี้จะต้องแบบจบยังไงหรือว่าต้องปิดคดียังไง ผมพูดผมมองนะ
ผมว่า ยาก แล้วก็ไม่ได้ดูถูกว่า
เพราะเลยขนาดนี้ยังไม่รู้อะไรมีหลายๆอย่าง
แปลว่าหญ้าไอ้แพะไม่มีหรอก
การยิ่งคุณหลักฐานไม่เต็มที่

ตำรวจยิ่งไม่กล้าใหญ่คนก็ต้องมองเป็นแพะใช่ไหม

ใครจะกล้าไปจับแล้วบอกเป็นโยม

ต้นคุณยังไม่รู้เลยตอนหลังคุณมารู้

พอมองเป็นแพะแล้วตำรวจที่จะลงไปทำแบบนี้กล้าไหมล่ะ ตำรวจฟันถุงนี้จะกล้าไหมไม่กล้าหรอก
จับเป็นแพะเราไม่กล้าจับและค่อนข้างยาก